มันมาจากปลัดขอตังก่อนนะคะสามหมื่น ต่อมาต่อมาล่าสุดมีการเรียกถึงยี่สิบล้านบาท บอกว่าถ้าสมมติว่าไม่ไม่จ่ายยี่สิบล้านบาทเขาก็จะไม่เลิกร้องเรียนอาคารของเราว่าอาคารของเราผิดอย่างนู้นผิดอย่างนี้การที่จะผิดอย่างนู้นอย่างนี้ทำไมคุณไม่ไป
ร้องเรียนเจ้าหน้าที่รัฐว่าเป็นผู้ละเลยหรือเป็นผู้กระทำความผิดตั้งแต่ต้นทำไมคุณมาร้องเรียนเราแล้วแถมมามาใส่ร้ายเราว่าเรากับ ลูกสาวคนโตพรพิมลเนี่ยค่ะเป็นมาเฟียเป็นผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นคุณดูหน้าอย่างเราเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลเหรอเป็นมาเฟียเหรอคุณดูลูกสาวเราซึ่งลูกสาวเราเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนดีมาตลอดเป็นเด็ก
ที่เรียนมาตลอดแล้วเขาไม่เคยมีอะไรที่ประวัติที่ไม่ดี ปลัดที่ว่านี่ปลัดที่ไหนยังไงครับ กับชีวิต ครอบครัวใน เป็นประหลัดของในในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องนี้อาจจะเป็นข่าวตอนแรกที่ไม่ได้ไม่ได้น่าสนใจอะไรมากนะคะก็เป็นการร้องเหมือนกับการร้องปกติของการทำหน้าที่ของหน่วยงานราชการของข้าราชการในลักษณะแบบนั้นนะคะ
แต่ว่าอาจจะอาจจะต้องหันมาสนใจมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเลขตำแหน่งในหน้าที่การงานของคนที่อาจจะถูกพาดพิงแล้วโดยเนื้อหาของข่าวนะคะ
หรือว่าแล้วหลังจากนี้จะอธิบายกันแบบไหน จะจะ แบ่งกลุ่มว่าตกลงแล้วเนี่ยเป้าของการร้องเรื่องนี้ไปที่กระทรวงยุติธรรมของฝั่งผู้ร้องเนี่ยเป้าไปอยู่ที่ใครเป็นการขัดแย้งระหว่างประชาชนกับประชาชนในพื้นที่หรือเปล่าหรือเป็นประชาชนที่มาร้องว่าถูกข้าราชการในพื้นที่กลั่นแกล้งจริงเดี๋ยว
สามอาคารตอนนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะแล้วก็มาเสร็จรอบที่สองเพิ่มอีกสองอาคารก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีเรื่องมีราวชัดเจนขึ้นจนกระทั่งล่าสุดปีนี้ค่ะ
ที่เราปีนี้ก็คือว่าเราจะนั่งคุยกันปีนี้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เพราะดูแล้วนะคะทางผู้ร้องที่ไปร้องที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็บอกว่าขออนุญาตถูกต้อง
และเมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็ได้รับใบรับรองที่ถูกต้อง
นี่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดว่าในแง่ของคนที่ออกแบบให้คนที่รับรองแบบหรือว่าผ่านมือใครบ้างในพื้นที่เนี่ย
ก็ได้รับการรับรองมาตลอดหรือมีเรื่องอื่นใดหรือแม้กระทั่งที่ออกมาเป็นข่าวแล้วคือคลิปเสียงค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมอ่านข่าวแล้วคุณผู้ชมจะผ่านตาก็คือบอกว่านักเพาะกายทีมชาตินั่นแหละค่ะคือเธอเป็นลูกสาวของคุณแม่ซึ่งทำธุรกิจนี้
ตอนนี้ไปแข่งเป็นตัวแทนทีมชาติค่ะเพราะว่าจะขึ้นเวทีหกเจ็ดแปดนี้แล้วนะคะที่มองโกเลียนะคะแต่ว่าคุณแม่กับพี่สาวจะมาคุยเรื่องนี้แทน
พาดหัวอาจจะงงๆหน่อยไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เธอทำนะคะแต่ครอบครัวของเธอที่เป็นเรื่องเป็นราวอยู่ตอนนี้คุณแม่คือคุณสุนันท์จารุไพโรจน์แล้วก็พี่สาวของเธอคุณพรพิมลนะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

ตอนแรกก็งงๆนะคะ เอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับนักกีฬาทีมชาติอะไรงงไปหมดนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไปทำหน้าที่นะคะ ก็จะเนี่ยภายในสัปดาห์นี้แหละที่จะไปแข่งเพาะกายในฐานะนักกีฬาทีมชาติ อันนี้ตัดทิ้ง แม้ว่าเราจะเชียร์แต่ต้องตัดทิ้งจากเรื่องนี้ก่อน เดี๋ยวหาว่าเชียร์กันแล้วลืมเรื่องนี้นะคะ ค่ะ
อะถามแบบตรงไปตรงมาค่ะคือตอนแรกข่าวนี้คนก็ยังอื่นๆนะคะเพราะไปพาดหัวเกี่ยวกับเรื่องลูกสาว นะคะแต่จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยเป็นเป็นใช้คำว่าเป็นเรื่องพิพาทกันแล้วได้ไหมคะ
เออจะใช้คำว่าพิพาทก็ไม่แน่ใจว่าจะตอบว่าอย่างไร ก็ จะตอบว่าคือที่มันเป็นข่าวหรือที่เราออกมาร้องเรียนเนี่ยค่ะมันเริ่มมาจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ซึ่งทางเทศบาลนะคะทำนำคำสั่งเอ่อไปปิดห้ามเข้าและออกเอ่ออาคาร แค่ะ ค่ะ ล้วก็จะประเมินค่ารื้อถอนภายใน สามสิบ วัน ซึ่งเราคิดว่าเอ่อเราไม่ได้รับความเป็นธรรมตรงนี้จึงได้มีการ ค่ะ
ได้ทำการร้องเรียนออกมาแล้วก็เริ่มมีข่าวค่ะ อ่า เอ่อถ้าดูจากภาพข่าวทั้งหมดเนี่ยนะคะอาคารที่เราพูดถึงของทางครอบครัวจารุไพโรจน์ที่ทำอยู่ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่คืออยู่ตรงถนนบางนาตราดแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะคะคือมีทั้งหมดห้าหลังถ้าจะนับ รวมทั้งหมดห้าหลัง เป็นตึกห้าชั้นสี่หลัง แล้วก็อีกหลังหนึ่งเป็นตึกชั้นเดียวเหมือนเอา ไว้ขายขอค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ งถูกต้องนะคะ ชื่อเนี่ยเป็นชื่อ

ชี้แจงหรือมีเจ้าหน้าที่ข้าราชการอะไรมาจนถึง๕๒ไม่มีใช่ไหมคะคืออย่างนี้จะเริ่มประเด็นว่าอย่างไรดีก็คืออย่างนี้พอปี๕๐ใช่ไหมเสร็จปี๕๒ปี๕๒ทางเทศบาลก็ออกใบรับรองให้ใช้อาคารซึ่งรับรองว่าอาคารก่อสร้างถูกต้องตามแบบแปลนแล้วเราก็เปิดใช้อาคารคราวนี้พอเราเปิดให้ใช้อาคารได้ประมาณ๑เดือนซึ่งก็มีประหลัดเข้ามา

คือตอนห้าสองเนี่ยที่เข้ามาขอเงินสามหมื่นเนี่ยเหตุผลพูดเรื่องภาษีอะคะ ใช่ค่ะ ไม่เกี่ยวกับแบบอาคารใช่ไหมคะไม่พูดถึงเรื่องของใบรับรองผิดแบบออกแบบผิดทุจริตไม่มีเลยใช่ไหมคะพูดเรื่องภาษี ขอสามหมื่น ไม่ให้สามหมื่นจะคิดภาษีแพง แค่นี้เลยเหรอคะ อะ ซึ่งไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้ แล้วหมางใจกันเหรอคะ ยังไม่เกี่ยวค่ะ อันนั้นยังไม่เกี่ยว ตอนนั้นยังไม่มี ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้ให้ค่ะ ค่ะ ก็เป็นปากเสียงกันนิดหน่อย
ก็ก็เหมือนเหมือนเหมือนไม่ถูกใจกันแล้วอะประมาณนั้นอะ ค่ะ อ่า
จากปีห้าสองไม่ได้ให้เขา ค่ะ
แล้วมาขออนุญาตอีกทำตอนปีห้าสามเนี่ยนะคะ ใช่ค่ะ
ซึ่งต้องผ่านตาเขาผ่านมือเขาใช้ลายเซ็นอะไรเขาไหมคะ
แต่เราดูในแบบแปลนปลัดไม่ได้เซ็นเลยทั้งสี่อาคารค่ะ
จนเสร็จทั้งหมดเนี่ยนะคะ ใช่ค่ะไม่มีชื่อประหลัดเซ็นเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นหมายความว่ากระบวนการที่มาเริ่มสร้างตึกกลุ่มที่สองเนี่ย
ตอนปี ห้าสาม ก็ขออนุญาตตามปกติเหมือนกับที่ทำตอนตั้งแต่ปี ห้าสิบ
คืออย่างนี้การขออนุญาตเอ่อเท้าฟาร์มไปเรื่องการเริ่มต้นนิดนึง ค่ะ
ก็ได้พูดคุยกันแล้วก็ทางนายช่างเนี่ยทราบเรื่องก็เข้ามาหาพี่ที่บ้าน
แล้วก็บอกว่าเออเขาอะรับงานพี่ คืออย่างนี้เขาเข้ามาหาพี่ที่บ้านว่าพี่จะก่อสร้างอาคารอะไรประมาณนี้ก็มีการพูดคุยกัน
แล้วก็มีการพูดคุยกันถึงว่าถ้าสมมติพี่จ้างเขาเนี่ยพี่ก็จะได้รับความสะดวก
แต่ถ้าพี่ไปจ้างคนอื่นมันก็ยังไงอะมันก็จะไม่เสร็จได้ง่ายอะไรประมาณนี้
เอาอย่างนี้ค่ะคือการจะสร้างอาคารเนี่ยมันต้องไปขออนุญาตทางการอยู่แล้ว

ใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะมีหน้าที่หลายหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับด้านโยธาใช่ไหมคะ
ซึ่งถ้าเราจ้างคนในนั้นเลยง่าย เอางี้เอางี้ความหมายคือง่ายคือ เขารู้กฎหมาย
เขารู้กฎหมายอะไรถูกอะไรผิดก็เหมือนกับให้คนที่คุมในการตรวจสอบออกแบบให้เลย

ก็คือใช่เขารับหน้าที่เหมือนอย่างที่คุณจอมฝันว่าคือ เขารับเขารับพี่อาคารละแสนห้าเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่เขียนแบบออกแบบ
วิศวกรอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่เขาหมดเลย แล้ว ก็เข้ามาดูแลเรื่องการก่อสร้างให้ด้วย ค่ะ ค่ะ อ่า
อันนี้ก็เป็นนายช่างของอบตนั้น
ซึ่งคุณเป็นนายช่างเป็นข้าราชการและเป็นนายช่างของอบตนั้น ซึ่งเราก็ให้ความไว้วางใจ
ก็เลยไม่ได้มีความเอะใจว่าเอ๊ะเราต้องไปถามใครไหม หรือว่าเราต้องไปหาข้อมูลไหมว่าเขาจะทำให้เราผิดกฎหมายไหมถูกกฎหมายไหม ค่ะ
ซึ่งมันไม่มีความรู้สึกนั้นก็อย่างคิดง่ายๆว่าอย่างคนเราจะสร้างบ้านแล้วนายช่างอบตมารับงานเราค่ะ
เราต้องไปถามใครไหมว่าคุณจะทำให้เราผิดกฎหมายหรือถูกกฎหมาย ใช่ไหมเป็นเหตุผลไหม
เดี๋ยวอันนี้ดิฉันขอมีคำถามก่อนเดี๋ยวเผื่อแย้งเผื่อแย้งแต่เราคิดอย่างนั้นตอนนั้น

ขอย้อนกลับไปนะคะคือก่อนที่จะขออนุญาตสร้างตึกตอนปีห้าสามคือตึกกลุ่มที่สอง
เอาปีห้า เอาปี ห้าสิบ ก่อนเลยค่ะ ต้องเริ่มตั้งแต่ปี ห้าสิบ เลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะแสดงว่านายช่างได้เข้ามาตั้งแต่ปีห้าศูนย์

เพราะฉะนั้นตอนกลุ่มแรกในช่างคนนี้เข้ามาจนกระทั่งได้รับใบอนุญาตจนถึงสร้างเสร็จปีห้าสองเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร

หลังจากสร้างเสร็จแล้วได้รับใบอนุญาตให้ให้ใช้ตึกได้แล้วเนี่ยนะคะถึงไม่มีปัญหาเรื่องปลัดเข้ามาขอสามหมื่นภาษีจะถูก

พอจะมาสร้างกลุ่มที่สองเริ่มขออนุญาตตอนปีห้าสามนายช่างคนเดิมเข้ามาหรือเราติดต่อเขาไปคะ
คือหลังที่หลังปีห้าสามเนี่ยดิฉันเป็นคนติดต่อเขาก่อน บอกว่าเอออันนี้เราจะสร้างอีกสองอาคารเนี่ยซึ่งเหมือนสองอาคารแรกได้ไหม เขาบอกว่าได้เ ขาก็ขอรับงาน ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
ขอรับงานเขาก็เอกสารมาให้ พี่ที่บ้านเพื่อมาฝากให้พรพิมลเซ็นเพราะตอนนั้นพรพิมลเรียนอยู่มหาลัย ก็ไม่ได้อยู่บ้านในเวลากลางวัน เขาก็เอกสารมาให้เซ็นก็เราก็เซ็นเฉพาะข้างล่างตรงชื่อแต่ว่ารายการเขาไปกรอกเอง นะคะเหมือนกันของปีห้าสิบก็เหมือนกันรายการต่างๆเนี่ยเขาไปกรอกเอง เราแค่เซ็นชื่อออ่า ค่ะ ค่ะอ่า ค่ะ ย่างเดียวแล้วเขาก็จัด
นั้น เอาแค่ปีห้าหกก่อน มาทางคุณลูกก่อนค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นหนูทรงหนูเซ็นอะไรเนี่ยคุณแม่อธิบายอะไรไหม
คุณแม่เล่าให้ฟังไหมว่ามันยากยังไงมันอะไรหนูรู้เรื่องอะไรบ้างไหมลูก
คือตอนนั้นด้วยความเป็นเด็กอะค่ะก็คือไม่ค่อยรู้เรื่องทางด้านเอกสาร
แต่คือด้วยความที่เราเป็นแม่ลูกกันอย่างนี้
คือแม่จะให้เซ็นอะไรเราก็คือเซ็นโดยที่เราอาจไม่ได้อ่าน
แต่เขาติ๊กว่าให้เราเซ็นตรงนี้นะเราก็ติ๊กแล้วเราก็เซ็นตอน
ตอนที่เอาเอกสารมาให้หนูเซ็นหนูเรียนอยู่ใช่ไหม?

มีใครอยู่ด้วยบ้างกับหนูเนี่ยตอนเซ็นตอนหนูเซ็น

กับคุณแม่และอีกฝั่งหนึ่งฝั่งข้าราชการมีใครมากันกี่คนจำได้ไหม
ไม่มีค่ะคือตอนนั้นคือตอนนั้นแม่เอาเอกสารมาให้เซ็นตอนเย็นค่ะ
คุณแม่เอามาให้ไม่ใช่ว่าต้องมีข้าราชการแล้วเอาลูกและแม่มานั่งไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะเอามาฝากไว้
ทีนี้ค่ะ พอเสร็จปีห้าหกได้ใบอนุญาตใช้อาคารเกิดอะไรขึ้นคะ?
ก็ยังไม่เกิดค่ะ ปี ห้าหก ก็เปิดใช้อาคาร จนถึงปีกลางปี ห้าเจ็ด ค่ะ
พอกลางปีห้าเจ็ดก็ทางเทศบาลก็ออกคำสั่งมาว่าให้พี่ไปยื่นขอแก้ไขดัดแปลงอาคาร
ซึ่งตอนนั้นก็งงว่าอาคารมันเสร็จไปแล้วไม่เคยแก้ไข
แล้วคือข้อสำคัญคือเราก่อสร้างในการก่อสร้างเนี่ยเกิดขึ้นในครั้งเดียว
ตั้งแต่เริ่มต้นจนเสร็จเนี่ยตั้งแต่ปี ห้าสิบ กับปี ห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบัน
ไม่มีการแก้ไข ไม่มีการต่อเติม ไม่มีการดัดแปลง
มันคงสภาพเดิมตั้งแต่ก่อสร้างเลย
เพราะฉะนั้นพอปีห้าเจ็ดมีหนังสือมาบอกว่า
มีคำสั่งบอกว่าให้ไปแก้ขออนุญาตแก้ไขดัดแปลงต่อเติมอาคาร
พี่ก็งงพี่ก็งงพี่ก็ถามว่าเอ้าจะให้แก้ไขต่อเติมดัดแปลงทำไม
อาคารอยู่ดีแล้วคนก็พักอยู่เยอะแยะไปหมด

แล้ว พอพี่ถามไปเขาก็บอกว่ามันไม่ถูกต้องตามแบบแปลน
พี่ยังงงไม่ถูกได้ไงในเมื่อในช่างเป็นคนทำให้พี่

ในช่างเป็นผู้รู้กฎหมายเป็นในช่างเป็นผู้ทำให้พี่
แล้วทำไมจะต้องให้พี่ไปแก้ไขดัดแปลง
แต่หลังจากนั้นพอมีคำสั่งพี่ก็พยายามถามคน
ก็เรียกวิศวกรที่พอรู้จัก แต่ไม่ใช่คนที่มีชื่อในแบบแปลนนะ
พี่ก็เรียกมาเออช่วยดูให้หน่อยว่าตรงนี้มันเป็นยังไง
แล้วอย่างนี้รับคำสั่งนี้ต้องทำอย่างไรต่อ
เขาก็บอกว่าพี่ต้องยื่นอุทธรณ์ยื่นอุทธรณ์
อันนั้นก็เป็นเรื่องของอุทธรณ์อะไรฟ้องศาลปกครองไปก่อน
อันนั้นพักไว้ก่อนคราวนี้ก็กลายเป็นว่าเอาแบบแปลนมาดู
พอแบบแปลนมากางดูก็มาเจอว่าผู้เขียนแบบแปลนเนี่ย
ก็มีตาประทับชื่อไว้แต่ไม่มีลายลงลายมือชื่อชื่อรับรอง

ไม่มีลายเซ็นทุกแผ่นเลยทั้งสี่อาคารเลย
เดี๋ยวนะคะขอย้อนกลับไปตอนที่บอกว่าปีห้าเจ็ดเนี่ย

ตำแหน่งประหลัดที่อยู่ในเอกสารเรียกเรารอบนี้เนี่ย
ใช่ประหลัดคนเดียวกันกับสามหมื่นป่ะคะ?

อะเล่าต่อแล้วยังไงต่อคะ
คราวนี้พี่ก็เอาแบบแปนก็เอ๊ะมันผิดยังไงมันยังไงในเมื่อมันจะผิดยังไง
ในเมื่อในช่างรู้กฎหมายดีมาทำให้เราผิดได้ไง

แบบแปลนมาเปิดดูพอมาเปิดดูก็มาสังเกตตรงที่ว่า
ผู้เขียนแบบปั๊มชื่อไว้เฉย
ไม่มีลายเซ็นเลยทั้งสี่อาคารแล้วเป็นชื่อเดียวกัน

เดี๋ยวนะคะตอนที่เราติดเราคุยกับนายช่างตลอดมา
เรารู้จักเขาไหมคะ
ตอนแรกไม่รู้จักคนพามาคุยแล้วรู้จักแล้ว
พอรู้จักไปนู่นนี่นั่นอะไรพอรู้กันแล้ว
แต่ว่าชื่อเขากับชื่อที่ผู้เขียนแบบเนี่ย

พี่ก็สงสัยว่าทุกอย่างเอกสาร

พี่ก็ไปเจอเขาอยู่ที่

พี่ก็ไปหาเขาที่กำแพงเพชรพี่ก็ถาม

ขณะปีห้าสิบเขาบวชพระอยู่

ใช่ใช่แต่หมายถึงว่าตั้งแต่รอบแรกเลยเขาไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าเขาบวชอยู่ ความหมายคือแบบนี้ ถูกต้องใช่ค่ะ

ของปีห้าสามแล้วชื่อของพรวิมลเขียนไหม

ตั้งแต่เขาบวชพระสึกมาก็ไม่เคยเขียนแบบแปลนเลยแต่ก่อน หน้านั้นเคยเขียน ไม่รู้เรื่อง ถูกต้องค่ะ ไม่รู้เรื่องเลย สรุปชื่อชื่อเขาที่ปั๊มอยู่เนี่ย เขาไม่ได้ทำเลย นอกจากไม่ได้ทำไม่รู้เรื่องด้วย
ไม่รู้เรื่องด้วยว่าชื่อถูกเอามาใช้ในนี้

แล้วคราวนี้พี่ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกัน

คุณไม่ทำอะไรเลย เพราะตอนนี้มันมีปัญหามาแล้ว
เรื่องแบบแปลนไม่ถูกเรื่องอะไรประมาณนี้
คุณไปลงบันทึกประจำวันให้พี่ได้ไหม
ว่าคุณไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้

อันนั้นอันนั้นก็คือเป็นเรื่องที่ว่าเขาไม่รู้เรื่อง เอางี้

ที่มันเริ่มแปลงเนี่ยคือ

ใช่ค่ะ เพราะเราถูกเรียกจากเทศบาลโดยลายเซ็นคนที่เรียกเนี่ยคือปลัดที่เคย เรียกเราสามหมื่นเรื่องภาษีตอนนู้น

พอเราไปปุ๊บปรากฏว่าในช่างที่มาเสนอตัวออกแบบให้เราดำเนินการเรื่องตึกให้เราตั้งแต่ปีห้า
คือสร้างตึกกลุ่มแรกรอบแรกเนี่ย ไม่ใช่ชื่อเขาที่ปั๊มในเอกสาร
เป็นชื่อคนที่กำแพงเพชร ค่ะแต่ และคนที่กำแพงเพชร ก็ไม่รู้เรื่องและที่สำคัญที่ปั๊มไปแล้วก็ไม่มีลายเซ็น
ถูกต้องค่ะ และเขาบอกว่าเขาก็เรียนห้องไปเรียนมหาลัยราชภัฏห้องเดียวกับนายช่าง
รู้จักกัน เพื่อนกัน สนิทไหมคะ
ไม่ได้ถามว่าสนิทไหมแต่เขาบอกว่าเขาเรียนเรียนในห้องเดียวกันในมหาลัยราชภัฏ
แล้วเขาเปิดบริษัทอะไรด้วยกันไหมคะ ไม่ค่ะ
อันนี้เราชัวร์นะคะ คือเพราะคนที่กำแพงเพชรเขาบอกอย่างนี้ก็จริง ค่ะ
แต่ว่าเขาอาจจะรู้จักเขาเปิดบริษัทอะไรด้วยการรู้แล้วภัยว่าจะถึงตัวรีบปฏิเสธหรือเปล่า
อันนี้คิดในแง่ร้ายนะเราเราชัวร์ยังคะว่าเขาไม่รู้จักกันไม่ร่วมมือกัน
ก็เอาอย่างนี้จะชัวร์ไม่ชัวร์เดี๋ยวพูดเพิ่มนิดนึง
คือในช่างเป็นข้าราชการ นะคะอยู่ที่ จังหวัดสมุทรปราการ ค่ะ
ผู้เขียนแบบเนี่ยตอนที่พี่ไปพบเขาอยู่กำแพงเพชร
ซึ่งเขาบอกเขาไม่ได้ติดต่อกันเลย อันนี้ก็คงเป็นคำตอบว่าชัวร์หรือไม่ชัวร์ อืม
เพราะพี่ไม่กล้าไปตอบว่าชัวร์หรือไม่ชัวร์แต่ว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนั้น
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ติดต่อกันเลยหลังจากที่เขาเรียนจบ
ตั้งแต่ปีห้าศูนย์ที่เขาเข้าหาเราว่าจะดำเนินการทุกอย่าง
เพราะว่าเขาเป็นคนในด้วยพูดง่าย
เราอาจจะมองได้ว่าเขาน่าจะรู้กฎหมายทุกอย่าง

สองอาคารแรกในปี ห้าสิบ เขาคิดพี่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ไม่ใช่ หนึ่ง แสน ห้าหมื่น บาท ต่ออาคาร สองอาคาร สามแสน พี่ ค่ะ หนึ่ง แสน อ่าแสน ห้าค่ะ
จ่ายแค่อย่างนั้นต่อจากนั้นพี่ไม่มีการจ่ายอะไรแล้วเขาก็ไม่ได้เรียกรับพี่

เป็นการที่ว่าพูดตกลงว่าเป็นทำอย่างนี้เหมือนคนเชื่อใจกันแล้วก็จ่ายแล้วก็
บอกไหมว่าพี่อย่าไปบอกคนอื่นในที่ทำงานผมนะ
พี่อันนี้เรารู้กันแค่สองคนมีแบบคุยอะไรกันแบบนี้ไหมคะ?
ไม่มี ก็เหมือนก็เหมือนคุยอย่างเงี้ย ปกติ
แล้วรอบที่สอง รอบที่สองเขาก็บอกว่าเอ่ออาคารขออาคารละสองแสนห้า อ่า
เพราะเนื่องจากมันหลายปีผ่านมาแล้วขอปรับราคาเป็น สองแสนห้า
สองอาคารเป็นห้าแสนก็พูดคุยกันธรรมดา
ก็ไม่ได้บอกว่าบอกใครได้ไหมบอกใครไม่ได้อะไรไม่มี
ไม่มี ไม่มีเรียกนอกเหนือจากนั้น ก็เป็นเหมือนคุยอย่างนี้ ไม่มีค่ะ
สมมุติสมมุติเนื่องจากเรามาฝั่งเดียวนะคะสมมุติฉันลองคิดในแง่ร้าย
มันก็รวมอยู่แล้วแหละมันก็รวมอยู่ในเลขตัวเดียว
คิดไหมคะว่าคือจริงเราอาจจะไม่ต้องจ่ายขนาดนี้
แต่ว่าเพื่อให้อะไรมันสะดวกและเร็วขึ้น
ไม่ใช่ เพราะว่าพี่ก็ได้เช็คกับเอ่อตำบลใกล้เคียง
ว่าเวลาขอแบบเนี่ยเสียเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่จ้าง
จ้างอบตไปเลยจ้างเทศบาลไปเลยก็ประมาณใกล้เคียงกัน อ่า
ให้ไปแก้แบบเนี่ยประหลัดรู้เรื่องไหมคะ
ว่านายช่างเนี่ยก็เป็นคนในที่ทำให้เราตั้งแต่ปีห้าศูนย์
ตอนนั้นพี่ไม่รู้แต่ในคลิปบางคลิปมันมีบอกว่ารู้
อะคลิปที่ว่าเนี่ยจะเป็นคลิปปัญหาค่ะคุณผู้ชม
คือที่บอกว่าเป็นคลิปปัญหาเนี่ยอาจจะเป็นคลิปที่เป็นประโยชน

กำลังจะกำลังจะบอกว่าอ๋อมีหลายคลิปด้วยเหรอ?

อื้อหือเอางี้ก่อนคุณผู้ชม
คือคลิปนี้นะคะจะบอกว่าเป็นประโยชน์ก็ได้
ทางฝั่งผู้ร้องคือทางฝั่งทางฝั่งคุณสุนันและครอบครัวเนี่ยนะคะ
หรืออาจจะกลายเป็นคลิปที่ทำให้เรื่องยากก็ได้นะคะ

คุณผู้ชมคะที่เราพูดถึงคลิปเสียงเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ก็จะเป็นคลิปเสียงที่สำคัญมาก
แต่ก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เหมือนกันพร้อมคุณผู้ชมเลยค่ะ

เหมือนกับมีอีกหลายคลิปที่ยังไม่ได้ใช้ผ่านสื่อ

นะคะเราจะฟังคลิปที่ว่านี้
ซึ่งเป็นคลิปที่อาจจะให้เราเข้าใจได้ระดับหนึ่ง
ให้ฟังก่อนนะคะให้คุณผู้ชมได้ฟังพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งก่อน
แล้วเดี๋ยวกลับมาค่อยรีดว่าตกลงแล้วเป้าของคลิปนี้เนี่ยเป็นใคร
และในคลิปนี้ได้รวมตัวละครครบแล้วหรือยังสำหรับเรื่องนี้

สื่อสารส้น แต่อันนั้นน่ะอันนั้นมันผ่านมาแล้วแต่เราอะติดเราอะติดใจไอ้เรื่องที่ว่า เออบอกว่าคิดว่าจะได้ค่าเหนื่อยสิบล้าน
ไปคุยหาผู้กองเนี่ยบอกว่าผู้กองที่โทรไปบอกที่เราคุยกันฟังว่าผู้กองขอบคุณนะที่จัดเวทีตรงนี้ขึ้นมาถึงเรา
ใช่แหละเขาอ่ะเป่ยร้านว่ะถ้าสักห้าร้านอ่ะ
ทำจริงไหมคะแกบอกว่าทำจริง ขอเวลา ยี่สิบ วันเคลียร์เรื่องเงินไก่ หมายถึงแล้วบอกใครก็บอก แล้วบอกเอาแล้วเคลียร์ยังไงอะแกก็พูดว่า อะไรไม่รู้แล้วบอก
มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวมันก็ไม่ค่อยดีไงและประกอบกับที่ ว่ามันจะได้ค่าเหนื่อยอะไรเงี้ยเราก็

สื่อสารทางโน้นให้ห้าล้าน เอาจากเรามา ความหมายของเขาคิดเองนะเขาก็พูดต่อหน้าผู้กอง สื่อสารเอาเอาจากใครห้าล้าน เอาอย่างนี้เขาเขาก็รวมหัวกัน เขาจะเป็นคนสื่อสารให้
ถ้าเราจะไปตีความรวมหรือไม่รวมก็แล้วแต่แต่เขาจะเป็นสะพานให้
เขาพูดต่อหน้าผู้กองแต่นี้มาบอกแล้ว แล้วผู้กองไม่พูดอะไรเลยเหรอ?
กองก็ไม่ได้พูดอะไรผมก็ยังพูดว่า กองถ้ามาพูดเรื่องเงินเนี่ยถ้าเขาจะเอาตังค์
แล้วใครจะไปคุยกับเขา ใครจะไปคุยกับตึกเขา
ฟังแบบคร่าวคุณผู้ชมก็อาจจะคือมันโดนดูดชื่อ
เป็นห่วงนะคะไม่งั้นเดี๋ยวฟ้องกันยับเลยค่ะคุณผู้ชม
ในในวงสนทนาเฉพาะคลิปนี้มีกี่คนคะ
มีสองคนพี่กับคนที่อยู่ในเสียงแล้วก็มีเสียงเล็ก

ก็มีคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เล็กน้อยอะไรประมาณนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าที่ฉันนับเป็นหนึ่งคนนะคะ

คือหนึ่งแล้วก็อีกคนนึง
อีกคนนึงนี่ใช่ข้าราชการไหมคะ?

แต่ก็ทำงานอยู่ในเทศบาล

เป็นผู้ได้รับเลือกจะเรียกว่าอะไร

ทีนี้เอางี้เรียนถามคำถามแรก
ดิฉันไม่เห็นว่าคลิปนี้จะโยงนายช่าง ประหลัด
หรือตำแหน่งอื่นใดเลย
ถ้าเราเอาเสียงกลับเข้ามาไม่โดนดูดออกไปเนี่ย

เป็นการที่พูดถึงนายกเท่านั้น

คือต้องโยงไปที่ว่าสุดท้ายที่ว่า

ให้ปิดเรื่องเอ่อห้ามเข้าออก ค่ะ

ก็มาจากคำสั่งจากนายก

จะต้องไปมีเครือข่ายองค์กรเอกชนร่วมด้วยอย่างไรอันนี้
ก็อยากให้เป็นการสืบสวนของเจ้าหน้าที่
ซึ่งเราก็ได้ร้องกองปราบไว้แล้วนะคะ
อันนี้ข้อมูลทางกองปราบมีข้อมูลแล้วค่ะ

เมื่อสักครู่นี้ที่พูดถึงนายกตำแหน่งนี้เนี่ยนะคะ
คือเอกสารที่เรียกเราไปเพื่อแก้แบบอาคารเนี่ย

แต่ที่บอกว่าเมื่อยี่สิบเอ็ดกันยายนปีนี้

มีใบมาปิดห้ามเข้าออกอาคาร

ในคลิปเมื่อสักครู่นี้พูดถึงสองคนนี้ไหมคะ
ก็มีพูดถึงว่านายกบอกว่า
จะหาคนไปต่อกับคนที่ทำหนังสือร้องเรียนมาแล้วก็
ให้พี่จ่ายเงินแล้วจะได้จบกันไป
คือกำลังจะบอกว่าจริงแล้วโดยตัวละครของเรื่องนี้เนี่ย

ก็มีความขัดแย้งมีการกระทบกระทั่งกัน

คือถ้าถ้าโยงไปตรงนั้นมันก็จะยาว
แต่ตอนนี้ที่พี่เปิดประเด็นขึ้นมาเนี่ย

ตัวละครไม่ได้มีแค่คนสองชุดเท่านั้น
มันมีค่ะมีคนเข้ามาทำเป็นหนังสือ

ตอนนั้นยังเด็กอยู่ตอนที่ให้ลายเซ็นไปนะคะ

ทีนี้ในคลิปนี้เนี่ยถ้าที่ฉันฟัง

เพราะว่าคุณสนันยังไม่ตัดสินใจใช้คลิปตัวอื่นถูกไหมคะ ค่ะ

ล้านยี่สิบล้านเนี่ยเราโดนเรียกเหรอคะ?
ค่ะ มีคนมาทาบทามตลอดนะคะ ระหว่าง
ระหว่างที่ออกคำสั่งครั้งแรกคือกลางปี ห้าเจ็ด
หลังจากที่ว่าให้ไปยื่นแก้ไขดัดแปลง
แล้วก็เรายื่นอุทธรณ์แล้วก็นำเอ่อ

ปุ๊บเนี่ยคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ต้องต้องพิจารณาภายใน หกสิบ วัน
ค่ะ อ่า อันนั้นเงียบไม่มีอะไร ต่อมาก็จะมีคำสั่งห้ามใช้อาคาร
แล้วก็ยกเลิกคำสั่งอันนี้แล้วก็มีให้แก้ไขอาคาร
ซึ่งมันมีคำสั่งออกมาอีกมากมายแต่ต่อมาเนี่ยมันเป็นคำสั่งที่นายกเป็นผู้เซ็น
ค่ะ มีคำสั่งเดียวก็คือประหลัดเซ็นก็คือกลางปี ห้าเจ็ด อ่า
ค่ะ คือประหลัดเซ็นคำสั่งเดียวที่ ถ้าสมมติที่ฉันฟังก็คือเริ่มต้นปัญหาน่ะ คำสั่งเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ คำสั่งเดียว ในมุมเรานะคะ นอกนั้นเป็นคำสั่งที่เซ็นโดยนายกเหรอคะ
ใช่ค่ะ สิบล้านยี่สิบล้านเนี่ยเอางี้เอาความหมายที่เราออกมาร้องเรียนตอนนี้เนี่ยนะคะ
สิบล้านยี่สิบล้านเนี่ยความหมายของเลขตัวนี้เนี่ยคือเงินที่จะเอาไปให้ใครคะ
อันนี้เงินเอาไปให้ใครเนี่ยเอาไปให้ใครเนี่ยคือตัวพี่เองไม่เคยไม่เคยไปคุยกับใคร
แล้วไม่เคยมีใครมาคุยตรงกับพี่ ก็มีเพียงเสียงอันนี้ที่ว่าเพื่อจะเอาไปเคลียร์ ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนว่าคุณร่วมกันแบล็กเมย์เราหรือเปล่า มีคนกลางมาเคลียร์ ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นเงินสิบล้านยี่สิบล้านเนี่ยไม่รู้ให้ตรงทั้งหมดกับใครหรือที่เราใช้คำว่า เขาเรียกอะไรนะ
รวมรวมกันอะ ใช่ไหมคะรวมรวมกัน ค่ะ มีกี่คนมีกี่คนเนี่ยเราไม่รู้
อันนี้ไม่สามารถบอกได้แต่ดิฉันอย่างนี้นะคะเพราะไม่งั้นมันเป็นการกล่าวหานะคะ
คือกำลังจะบอกว่าสิบล้านยี่สิบล้านที่ถูกเรียกเนี่ยยังไงเกี่ยวกับข้าราชการแน่
เกี่ยว ค่ะ ถูกไหมคะ เกี่ยวกับปลัดไหมคะ ถ้าเกี่ยวมันจะเกี่ยวกับใครอยากให้เป็นทางกองปราบสืบสวนมากกว่า
ให้เชื่อมโยงไป ค่ะ ค่ะ ผู้กองใครคะผู้กองผู้กองเนี่ยค่ะผู้กองผู้กองเนี่ย
นี่มีตำรวจเกี่ยวเหรอคะหรืออะไรคะหรือหรือเรียกกันยังไงคะที่ฉันไม่ทราบ
เอาเท่าที่บอกได้ ก็เป็นคนมียศที่ใช้คำว่าผู้กองอะ ในพื้นที่หรือส่วนกลางคะ
อยู่ในพื้นที่ค่ะ แต่อันนี้ไว้ให้ทางกองปราบดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะไปก้าวล่วงเขากลายเป็นแบบ อ่าได้ค่ะ
ได้ค่ะ ดิฉันจะถามทั้งหมดที่สงสัยจะตอบอย่างไรแล้วแต่นะ คะ อืมได้ได้
คำว่ารวมหัวขออภัยนะคะเรียนเอาตามคลิปคำว่ารวมหัวกันเนี่ย
คือหมายถึงข้าราชการบางส่วนที่เรากำลังพูดถึง
ซึ่งอาจจะรวมถึงที่เรียกที่ เรียกยศ ผู้การผู้กองผู้กองด้วยเนี่ยนะคะ เอกชน บาง ส่วน
รวมไหม ถ้าถ้ารวมว่าผู้กองแม้ว่าเราจะรู้ว่าตีความหมายว่าใคร
แต่ไม่มั่นใจว่าผู้กองจะร่วมวงนี้ด้วยหรือไม่
แต่ว่ามันมีประชาชนที่ไม่ใช่ข้าราชการร่วมวงด้วย
ที่บอกว่าอันนี้แหละที่บอกว่าทำภาคเอกชนเนี่ยก็คือว่าคือในพื้น
คืออย่างนี้คืออย่างนี้พี่ขออนุญาตขออนุญาตเสียมารยาท เอาเลยค่ะ
เสียมารยาทตัดเสียง คืออย่างนี้คืออย่างนี้มันเป็นการที่ว่าเหมือนกับว่า เชิญ เลยค่ะ
เอกชนชงเรื่องประชาชนเนี่ยเขาจะเรียกอะไรอะค่ะ
เหมือนเหมือนคนทั่วไปที่ไม่ใช่ข้าราชการชงเรื่องร้องเรียนเข้าไป อ่า
นายกออกคำสั่งแล้วก็ชงเรื่องเข้าไปติดตาม
ซึ่งพี่มองว่าเขาเป็นคนกลุ่มเดียวกัน
เป็นคนร่วมมือกันซึ่งใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะคะ
มองด้วยความ คิดเห็นส่วนตัว ค่ะ อ่า อ่า ทีนี้เสียงผู้ชายที่พูดถึงอะไร
ตัวเลขห้าล้านอะไรเนี่ยเสียงผู้ชายคนนั้นก็คือคนหนึ่งคนที่
เหมือนกับทำหน้าที่เป็นคนกลางมาเจรจาให้ถูกไหมคะ
มองดูเหมือนเป็นคนมาทาบทาม ใช่ไหม

มองดูเหมือนใช่แล้วใช่ไหมคะ?
ด้วยความรู้สึกส่วนตัวจริง ๆ ก็ตอบยากนะ
งั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะไม่ต้องจบที่ดิฉันค่ะ
อาจจะต้องไปคุยกองปราบกระทรวงยุติธรรมอะไรแล้วแต่นะคะ
แล้วเขาจะเป็นสะพานให้เขาก็คือผู้ชายที่มาคุยวันนั้นแหละ
กับเราใช่ไหมคะทีนี้คำถามทั้งหมดคือว่า
ตอนนี้เรื่องที่เราไปร้อง
ร้องเพื่อสอบค่าราชการ

บวกเอกชนที่เหมือนกับอยู่ในกลุ่ม

อยากให้ให้มุมมองกลับไปจุดเริ่มต้นของการก่อสร้างอาคาร
คือตอนนี้มันเป็นเรื่องของการที่ว่า
อาคารถูกคำสั่งห้ามใช้
เพราะเนื่องจากข้อหาว่าก่อสร้างอาคารผิดแบบ
คราวนี้การจะผิดแบบหรือถูกแบบเนี่ย
อยากให้หน่วยราชการที่เหนือกว่า
เข้ามาช่วยตรวจสอบว่าการเริ่มต้นมันมาจากตรงไหน ค่ะ

ถ้าจะผิดมันควรจะเป็นในช่างหรือไม่
ควรจะเป็นพี่หรือเป็นนายช่าง
เพราะตอนนี้พี่ถูกดำเนินคดีเนี่ย

ตัวพี่เองนี่กี่คดีนะลูก

เป็นชื่อ ในฐานะชื่อเจ้าของ อาคารชื่อ ตัวเองเป็น เจ้าของอา
ซึ่งอันนี้ที่พี่ร้องขอความเป็นธรรมไปเนี่ย

แต่อันนั้นคือไปว่ากันในเรื่องผิดถูกของอาคาร

ถ้าอาคารผิดแล้วต้องแก้ไขอันนั้นพี่ก็ยินดี
แต่พี่อยากให้มองกลับไปในการเริ่มต้นว่า

เจตนาวางยาพี่ตั้งแต่ต้นหรือไม่ ใน อ่าอ่า

คุณย่อมมีความรู้อยู่แล้วว่า

คุณก็ควรจะทำให้พี่ถูกต้องตามกฎหมาย

ดิฉันเห็นเป็นสองประเด็นที่เราคุยกันทั้งหมด

แต่ที่ฉันไม่แน่ใจว่าที่เรื่องร้องเรียน

ซึ่งอันนี้คืออยากที่จะให้กลับไปที่ต้นตอนตั้งแต่แรก

แล้วก็อาจจะมีอื่นที่เล่ามาทั้งหมด

กระทั่งเราโดนเอกสารปิดห้ามเข้าออกอาคาร
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่

ที่เรามองว่า
เราอาจจะถูกคนกลุ่มหนึ่ง

และบวกเนี่ย เรียกรับเงินเรื่องนี้ ค่ะ

อันนี้ต้องพิสูจน์มีสองประเด็นหลักค่ะ

ถ้าเอาเฉพาะตัวของข้าราชการที่คุณสุนันมา

นายช่างเนี่ยเบอร์หนึ่งเลยนะใช่ไหม
เบอร์สองเนี่ยประหลัดอบตตำแหน่งนะ

เรียกเงินสามหมื่นตอนปีห้าสองด้วย

แล้วก็ถัดมาคือเอกสารหลังจากนั้น

เราเริ่มตะขิดตะขวงใจขั้นสุดแล้ว
คือปิดการเข้าออกอาคารเนี่ยนะคะ

ยังไม่ได้มีดำเนินคดีอะไรกับใครเพิ่มกว่านี้ใช่ไหมคะ
หรือว่าเป้าของการออกมาร้องเรียนคราวนี้เนี่ย

ก็อันนี้ก็คือดำเนินคดีสามคน ค่ะ อ่า
แต่ที่อีกหลายคนก็ให้ตรวจสอบการกระทำผิด
ถ้า พบการกระทำผิดก็ให้ดำเนินคดี

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาถ้าได้สายใครสักคน

เราจะคุยกับประหลัดเทศบาลบางพลีน้อยสมุทรปราการนะคะ
ประหลัดสอนนิรันดร์เกาสายนันท์นะคะประหลัด
วัสดีค่ะ ประหลัดได้ยินชัดนะคะ ค่ะประหลัดเอาเท่าที่เรามีเวลาตอนนี้ก่อนนะคะประหลัดเนี่ยเป็น สวัสดีครับ ครับผมได้ยินครับ
คนที่เซ็นเพื่อให้ครอบครัวนี้คือเจ้าของตึกเนี่ยแก้แบบถูกไหมคะ
คือเซ็นเอกสารเรียกเขาไปแก้แบบถูกไหมคะ

ที่เรียกเขาไปแก้แบบตึกนะคะ

คือครั้งแรกเนี่ยผมจะเซ็นแทนท่านนายกนะฮะ
เดี๋ยวผมผมเรียนคุณจอมฝันอย่างนี้นะ

คืออำนาจหน้าที่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ของผม
ไปขอเจ้าพนักงานท้องถิ่นคือท่านนายก

คำสั่งที่ออกไปเนี่ยโดยท่านนายกนะฮะ

แล้วประหลัดรู้เรื่องตึกนี้มาก่อนไหมคะ
รู้เรื่องตึกสามสี่ห้าหลังนี้มาก่อนไหมคะ?

ก็รู้ตอนที่เกิดเรื่องร้องเรียนนะครับ
ทางปั๊มแก๊สเขาร้องทางคุณสุนัน
ซึ่งก่อนเกิดเรื่องนี้คุณชะนันก็ไปร้องปั๊มแก๊สเขาก่อนนะครับ

เคยไก่เกลี่ยจบได้แค่วันเดียว
คุณชนันจบกับทางเทศบาลแต่มาจบทางปั๊มแก๊ส
ก็เลยเกิดร้องเรื่องร้องเรียนกันตามมา

คือที่มีเรื่องร้องเรียนเนี่ยคือเป็นปั๊มแก๊ส
อยู่ใกล้กันเป็นคนร้องเรียนตึกนี้ถูกไหมคะใช่

เขาก็ผูกเรื่องตั้งแต่ตอนที่คุณสุนันก่อม็อบ
คือไปล้อมปั๊มแก๊สไปต่อต้านเขาไม่ให้เขาสร้างปั๊มแก๊สนะครับ
ออกคำสั่งไปเขาก็อุทธรณ์คำสั่ง
สารก็ยกคำร้องไม่คุ้มครองนะฮะ
เรื่องที่เทศบาลดำเนินการมาถึงทุกวันนี้เนี่ย
ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการตามพรบควบคุมอาคารเพราะว่า

ที่ท่านอธิบายมาฉันเข้าใจหมดเลยนะคะคือลายเซ็

คำถามแบบนี้ดิฉันไม่เข้าใจขอความรู้
คือว่าตกลงแล้วแบบที่ทำมา
แล้วได้ใบรับรองให้ใช้อาคาร
ซึ่งเขายืนยันว่าเขาได้ทั้งสองรอบเนี่ยนะคะ
ซึ่งคนที่ต้องเซ็นให้ใช้อาคาร
ต้องเป็นลายเซ็นระดับนายกถูกไหมคะ?

เชิญค่ะ ครับ ท่านจะพูดว่าอะไรคะเชิญค่ะ

อนุญาตตามที่ทาง ในช่างในตรวจเนี่ย

ที่จะขอออกอหก
นะฮะอนุญาตในอาคารเนี่ย

ครับนะฮะอันนี้เนี่ยขั้นตอนตรงเนี้ย
เดียวประหลัดประหลัดกำลังจะหมายความว่าคือที่เซ็นอนุญาตเนี่ยเซ็นตามขั้นตอนถูกไหมคะ

แปลว่าไม่ต้องตรวจกันเลยใช่ไหมคะว่ามีปัญหาหรือไม่มีก่อนให้ใบ อนุญาตนะคะ คือ อย่างนี้
ขั้นตอนตรงนี้เนี่ยก็เป็นความบกพร่องของทางช่างที่เราได้สอบสวนแล้วนะฮะ
เขาบอกว่าเขาเชื่อทางวิศวกรรับรองมา
เขาก็เลยเสนอเรื่องขึ้นมานะครับ
เราจะเข้าสู่กระบวนการว่ารายงานข้อที่จริงกับท่านนายก
แต่ไงเนี่ยก็เป็นกระบวนการที่เราได้สอบถามเขา
เขาก็บกพร่องในเรื่องของการที่ไม่ได้ออกตรวจอะไรอย่างนี้นะฮะ
เราก็ลงโทษว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วว่าก็เป็นเรื่องนะฮะ
เรื่องที่ไม่ตรวจไม่อะไรเนี่ยก็เป็นเรื่องของทางกองช่างนะครับ
เข้าใจเข้าใจประหลัดค่ะขออนุญาตแทรกนิดเดียว
ประหลัดถ้าดิฉันเชิญประหลัดมา

แต่คำถามของดิฉันคือว่าประหลัดชวนนายกมาด้วยได้ไหมคะ
เรื่องนี้เนี่ยท่านเป็นนายผมถ้าผมเป็นผู้ใต้คับชาผมก็เสนอท่าน
แต่ท่านจะมอบหมายให้รองหรือให้ท่านประธาน
แล้วให้แต่รองประหลัดมาหรือผมมาเนี่ยผมก็ผมก็เสนอได้
แต่ว่าท่านจะตัดสินใจมาหรือไม่เนี่ย
ผมว่า ไม่แน่นะท่านอาจจะมาก็ได้นะฮะ เข้าใจเข้าใจ เข้าใจ

เดี๋ยวเราต้องคุยกันเยอะเลยเพราะดิฉันมีความรู้น้อยในฐานะประชาชน
ว่าเอ๊ะตกลงได้ลายเซ็นมาแล้ว

เรื่องนี้มันเรื่องมันเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับประชาชนนะฮะ

ใช่เราก็พยายามที่จะหาทางจบโดยวิธีไกล่เกลี่ย

ที่มาที่ไปเนี่ยผมยังผมยังน้อยใจสื่อว่า
ข้อที่จริงเอาผมไปเกี่ยวยงกับทุจริตยี่สิบล้านเนี่ยมันก็รุนแรงกับผมนะ

วันนี้พื้นที่น้อยเพราะเวลาไม่พอ
แต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งน้อยใจเดี๋ยวให้เวลาเยอะเท่ากันเลย
ประหลัดเดี๋ยวรับโทรศัพท์ทีมงานเราหลังรายการ
ตอนนี้เวลาหมดแล้วทางฝั่งนี้ก็ไม่ได้พูดแล้วค่ะ
หมดเวลาแล้วประหลัดค่ะเดี๋ยวเราคุยกัน ต่อค่ะ ครับคุณจอมฝันจ้า
ขอบคุณท่านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเรียนไม่ให้พูดแล้วนะคะ ครับผมครับครับ
อ่าเพราะเราพูดมาตลอดรายการแล้วเราเพิ่งได้สายเขานะคะ

เดี๋ยวตามเรื่องกันต่อขอบคุณทั้งคุณแม่คุณลูกนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดี ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมต้องตามต่อค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ไปเป้าอื่น
เรื่องของการร้องเรียนกันระหว่างประชาชนต่อประชาชน

แต่เรื่องนี้อีกเป้าหนึ่งก็คือเรื่องตกลงมีการเรียกรับเงิน
ข้าราชการจริงหรือเปล่าวันนี้สวัสดีค่ะ